มาดูต่อกันที่ข่าวนี้เขาว่ากันว่านี่แทบจะไม่ใช่การกักตัวแล้ว
นี่แทบจะเป็นการจำศีลแล้วค่ะพูดแบบนี้แต้วยืนหนึ่ง
มาเลยค่ะแต้วนัทพรหน้าลอยมาเลยนะคะคุณผู้ชมนะ
ใครจะเป็นคนเข้าเส้นชัยไปไม่ได้นอกจากแต้วนัทพรค่ะ
ฉายาก็ได้มาแล้วโดนแซวหนักมากก็ผ่านมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ได้ฉายาใหม่มาแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐของเรา
จะพาไปดูกันหน่อยว่าเจ้าแม่นาคีเนี่ยฟาดสถิติยังไงกันบ้างค่ะโอ้โห
ต้องบอกเลยว่าสถิติแรกจริงเธอก็ไม่ได้อยากได้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าชาวเน็ต ช่วยกันตั้งให้คุณผู้ชมเออ ไม่มีใครอยากได้
เหตุการณ์การเฉียดโควิดของแต้วเนี่ยเป็นที่มาที่ไปให้ต้องกักตัว
มากถึงหกครั้งเลยทีเดียวค่ะ
ดูก่อนว่าต้องรอดครั้งที่หนึ่งของแต้วเป็นยังไง
อย่างที่ขึ้นหน้าจอเลยยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะ
เธอร่วมงานกับคุณแมททิวดีนตอนนั้นถ้าจำได้นะปีที่แล้วนู่นนะ
กุมภาพันธ์หกสามคุณแมททิวประกาศว่าตัวเองติดเชื้อโควิด
แต้วก็รีบเลยค่ะไปตรวจพบก็คือไม่พบเชื้อ
ผลออกมาไม่พบเชื้อแล้วก็มีการกักตัวต่อ
นั่นคือนับเป็นครั้งที่หนึ่งนะคุณผู้ชมนะรอดไปแล้ว
มารอดต่อครั้งที่สองกันหน่อยค่ะ
ครั้งนี้แต้วยังคงกักตัวต่อเนื่อง

แต้วมีข่าวว่าแต้วเนี่ยไม่ค่อยสบาย

เธอนั้นแค่ป่วยและมีไข้ต่อมทอมซินอักเสบเท่านั้นเองนะคะ
ครั้งนี้ไม่ได้เฉียดคนป่วยนะคะเพราะว่าป่วยต่อเนื่องเท่านั้นเอง

เหตุการณ์เฉียดครั้งที่สามรอดอีกแล้วค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวของแต้วโอ้โห รอดได้ยังไง
มีความเสี่ยงต่ำค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเจอกับผู้จัดการก่อนหน้านั้น
เอาจริงก็ถือว่ารอดอยู่เหมือนกันเพราะเธอเจอนานแล้ว
ว่าอย่างนั้นแต่ด้วยความว่าพอเป็นผู้จัดการดารากับดารา
มันจะรอดยังไงนะฮะผลตรวจออกมาแต้วไม่พบเชื้อก็จริงค่ะ
แต่ว่าแต้วนั้นกักตัวต่อเป็นครั้งที่สามค่ะ
ไปต่อกันที่เฉียดครั้งที่สี่คุณผู้ชมค่ะ
แต้วเนี่ยไปร่วมงานครั้งนี้คือฮามากถ้าจำได้
แต้วไปตรวจหาเชื้อค่ะครั้งนี้หลายคนกังวลนะคุณผู้ชม
ทานข้าวด้วยกันอีกนะคะถอดหน้ากากอนามัยไงทานข้าว
แต่ด้วยความเป็นเจ้าแม่นาคียังแฝงฤทธิ์อยู่คุณผู้ชม
แต้วรอดอีกรอบ

ไปต่อรอดครั้งที่ห้าค่ะไหนก็รอดแล้วไปให้สุดค่ะ
นี่มันรายการต้องรอดหรือเปล่าเนี่ย ติดต่องาน แต้วต้องรอด
คือแต้วเนี่ยไปติดต่องานแล้วปรากฏว่าคนที่มาคุยงานครั้งนี้
เขาติดเชื้อโควิดเขาก็ไม่รู้เหมือนกันไง
เออก็มาเจอแต้วปรากฏว่าไปตรวจกันค่ะคุณค่ะ
รอดอีกแล้วนับนิ้วมาเลยนี่คือการกักตัวครั้งที่ห้าของแต้ว
และเคสล่าสุดสดร้อนเลยนะคะ
ไปเวิร์คชอปกันมาอย่างที่เป็นข่าวนี่ไง
ไปเจอกับคุณแพนเค้กมา๒๒มิถุนายน
ตรวจแล้วผลไม่พบเชื้อกักตัวอีกรอบนะครับ

หก ปรบมือ หกรอบ

เดี๋ยวลองมานับคำนวณกันหน่อยนะบันเทิงไทยรัฐว่างนะ
นับตั้งแต่วันแรก ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว หกสาม
มาถึงวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนหกสี่ดูสิเลขวิ่งเลยนะฮะ

เจ้าแม่นาคีเฉียดโควิดมาแล้วเป็นเวลา สี่ร้อยแปดสิบหก วัน
โห ฉันจดแล้ว ฉันจดแล้วเนี่ยฉันจดแล้ว เฉียดอีก แล้วบอกเลยว่ากักตัว number one จริง
แทบจะไม่ใช่การกักตัวแล้วนี่แทบจะจำศีลแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยการสถิติหกครั้งครั้งละสิบสี่วันพี่แจ๊ค
เจ้าแม่กักตัวไปแล้วแปดสิบสี่วันหรือว่าสองเดือนสามสัปดาห์กับอีกสามวัน
พลอยว่าไงเป็นไงศักดิ์สิทธิ์ไหม
แล้วไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลอีกทีนึง
ว่าซื้อตัวเลขที่เขากักตัวเท่าไหร่ ก็ว่างวดงวดนี้แหละวันพรุ่งนี้แหละน่าจะลองดูเหมือนกันนะ
แต่เอาจริงนะเขากักตัวยาวนานมากนะถ้ารวมแล้วก็เกือบจะสามเดือนนะคะคุณผู้ชม
และด้วยความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่นาคี
หรือจะเป็นผลของการบำเพ็ญเพียรนับพันปีหรือเปล่า

ทำให้เจ้าแม่นี่โอ้โหรอดทุกรอบ

ยังไม่พอนะคะตามมาด้วยเหรียญมงคล
เนื้อใหม่เสี่ยงทุกรอบรอบทุกรอบปลดล็อกสกินทอง

ใช่รุ่นนี้แหละเดี๋ยวฉันซื้อทันนะจ๊ะ
ส่วนฉายาใหม่ที่แต้วตั้งให้ตัวเอง
เพราะว่าโดนแห่จมูกมานับครั้งไม่ถ้วน

แชมป์สวอปโลกจ้า
ยังไม่พอคุณยังไม่พอนะคะ
ถึงขนาดมีคนอยากทำถ้วยรางวัลให้ชื่อว่า

คืออยากจะส่งไปให้เจ้าแม่นาเคียนะจ๊ะ
แล้วผลการกักตัวแบบมากถึงมากที่สุดของเจ้าแม่นาคีหรือว่าคุณแต้วเนี่ย
คือหลายคนโอดครวนไม่ได้ว่าโอ้โหนี่คือการกักตัวหรือว่าการจำศีลนะน้องนะ

กักตัวหกรอบเกือบสามเดือนนะคุณผู้ชม
บางคนอยู่ไม่ได้นะแต่แต้วอยู่ได้
แล้วเป็นที่น่าแปลกใจว่าแต้วรอดทุกรอบ
แต่นางก็เคยบอกว่านางเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี

อย่ามายุ่งกับฉันนะรูปเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชม